ตามข่าวนี้กันก่อนคุณผู้ชมความคืบหน้ากรณีที่สิบตำรวจโทยิงเมียสวเนี่ยนะคะ
ร้ายร่างกายน้องทหารเนี่ย ทหารที่เป็นทหารรับใช้เนี่ยนะคะ
คือหงายการ์ดออกมาสำหรับสิบตำรวจโทผู้หญิงคนนี้บอกว่าตัวเองป่วย
ป่วยใช่ไหม ควบคุมตัวเองไม่ได้ควบคุมตัวเองไม่ได้

อันนั้นตั้งไว้เป็นประเด็นที่หนึ่งนะคะ
ประเด็นที่สองคุณผู้ชมมันมีคลิปใหม่ออกมา

ก่อนนะพี่ปุ้ยคลิปแรกเนี่ยคือใช้ไม้แขวนเสื้อฟาด

คลิปสองเนี่ยก็คือสิบตำรวจโทยิงเนี่ย
ถ่ายไว้ตั้งใจจะแบล็คเมลน้องผู้หญิงที่เป็นทหาร
ว่าสักวันหนึ่งเนี่ยถ้าน้องเนี่ยเริ่มแบบแหม
ไม่เชื่อฟังแล้วนะเริ่มแข็งข้อแล้วนะ
เดี๋ยวจะเอาคลิปนี้ไปแบล็คเมล
คุณผู้ชมว่าเป็นคลิปอะไรลองดูด้วยกันค่ะ
ไม่แผ่วเลยอีกคลิปก็ไม่แผ่ว เออ ไม่แผ่วเลยนะคะ

แล้วก็ให้ข้อมูลรายละเอียดเพิ่มเติมบอกว่า
นี่เป็นคลิปที่สองของทหารหญิงที่ถูกทำร้ายร่างกาย
ซึ่งอยู่ในโทรศัพท์มือถือของสิบตำรวจโทผู้หญิงคนนี้
โดยน้องทหารหญิงให้ข้อมูลผ่านทางคุณกันจอมพลังบอกว่า
คลิปนี้เจ้านายก็คือสิบตำรวจโทยิงเนี่ย
ตั้งใจจะถ่ายคลิปไว้เพื่อบอกกับน้องว่า

โดยการสร้างสตอรี่สร้างเรื่อง
ว่าน้องเนี่ยก็คือน้องทหารหญิงเนี่ยแอบอ้างชื่อของสว

เผื่อว่าวันใดที่น้องไม่เชื่อฟังหรือว่าแข็งข้อ

แล้วจะเอาคลิปนี้ส่งไปฟ้องสว
นี่ค่ะแล้วที่น่าตกใจมากเลย
คือน้องทหารหญิงเนี่ยเล่าให้กับคุณกันฟังนะคะ

นั่นแปลว่า มีคนที่สามอะดิ
มีคนที่สามในห้องเนี่ยไม่ได้มีแค่สองคนนะคะ

ไม่ได้ตั้งกล้อง น้องทหารหญิงคนที่ถูกทำร้ายร่างกายบอกว่าในห้องเนี่ยไม่ได้มีแค่สิบตำรวจโทหญิงรายนั้นนะคะ

แต่ยังมีผู้ชายอีกคนหนึ่งเป็นคนหยิบโทรศัพท์มือถือมาถ่ายคลิป
น่าจะจริงว่ะภาพมันไม่ได้นิ่งเห็นไหมมันมีความเคลื่อนไหว
น้องบอกว่าคนที่ถ่ายคลิปเป็นตำรวจหนุ่มอยู่ที่ราชบุรี
นี่ค่ะคุณผู้ชมต้องไปตามตัวด้วยนะคะ

เพราะว่าสิบตำรวจโทยิง

คุณเนี่ยหลังจากที่ปล่อยคลิปนี้ออกมานะ
คุณกันจอมพลังยังตั้งข้อสังเกตบอกว่า

มาดูย้อนแย้งเกินไปหรือเปล่า
เพราะเท่าที่น้องทหารหญิงที่ถูกทำร้ายร่างกายเนี่ยเล่ามาเนี่ย
ดูเหมือนว่ามันมีการเตรียมการวางแผนเตรียมตัวในการอัดคลิป

คลิปนี้แล้วก็คลิปทำร้ายร่างกาย
พร้อมทั้งระบุในตอนท้ายบอกว่าเรื่องนี้ยังไม่จบนะ

ยังมีหลักฐานเด็ดอีกนะที่คุณกันจอมพลังจะเอามาเปิดเผยต่อสื่อมวลชนในวันนี้

รอดูอีกนะคะมีคลิปอีกคุณผู้ชม

เมื่อวานนี้พนักงานสอบสวนสพเมืองราชบุรีนะคะ
ควบคุมตัวสิบตำรวจโทยิงกรสะสิบัวแย้มอายุสี่สิบสามปี
ตกเป็นผู้ต้องหาในคดีทำร้ายร่างกายมาสอบปากคำนะคะ
เบื้องต้นตำรวจหญิงคนนี้ยังไม่สามารถให้การใดได้

ขณะเดียวกันน้องทหารหญิงที่ถูกทำร้ายร่างกายพร้อมญาติ
ก็เดินทางไปยื่นหนังสือขอคัดค้านการประกันตัวชั่วคราว
แล้วก็ขอให้ตำรวจสืบประวัติการรักษาทางการแพทย์
ของสิบตำรวจโทยิงคนดังกล่าว
เนื่องจากไม่เคยเห็นสิบตำรวจโทยิงคนดังกล่าว

ใช่ค่ะ โอ้ถ้าเกิดเป็นผู้ป่วยจิตเวทจริงนะ
มีอาการทางจิตจริงต้องไปสม่ำเสมอนะ

แล้วที่สำคัญทุกครั้งที่มีการทำร้ายร่างกาย
ตำรวจหญิงคนดังกล่าวมักจะพูดว่า

เพราะกูมีประวัติรักษาอาการป่วยทางจิต
คุณกันจอมพลังก็เลยเชื่อว่า

ก็คือเราเนี่ยจะทำหนัง ตัวผู้ก่อเหตุเนี่ยมีการพูดว่าเฮ้ยกูทำอะไรมึงอะกูก็ไม่ผิดหรอก
เพราะว่ากูมีการรักษาอยู่แล้วกูเป็นคนบ้ากูทำอะไรไปก็ไม่ผิดหรอก
อันนี้น้องผู้เสียหายพูดเองเลย อ่าพูดอยู่แล้วตั้งแต่วันแรกแล้วครับที่คุยกัน
ซึ่งเรื่องนี้เรารู้มาก่อนแล้วแล้วก็คิดด้วยว่าต้องหงายเบอร์นี้
หงายเบอร์นี้อยู่แล้วซึ่งก็ไม่ได้ไม่ได้เหนือความคาดหมาย
เพราะเราก็เตรียมไว้เหมือนกันว่าหงายเบอร์นี้
เดี๋ยวเรามีหงายเด็ดๆให้ดู เรียงมายังไงอะครับ
พอบอกได้ไหมครับพี่การ เดี๋ยวดูวันพรุ่งนี้ครับ

หรอครับ ตอนนี้บอกไม่ได้ก่อนใช่ไหมฮะมันแน่นอน
คุมตัวเองไม่อยู่อะแต่คุกมีผู้คุมนะ

คุณหงายการ์ดว่าป่วยทางจิต นึกออกป่ะ?เออ
คือถ้าถ้าป่วยก็ป่วยก็รักษา
แต่ถ้าป่วยไม่จริงเนี่ย

รอดูเลยเรื่องนี้ยังไม่จบเหมือนที่คุณกันบอก
เพราะวันนี้คุณการบอกว่าเดี๋ยวจะเอาคลิปใหม่
มาเปิดให้สื่อมวลชนแล้วก็ประชาชนได้เห็นอีกด้วยนะคะ
ส่วนน้าสาวของอดีตทหารหญิง
ที่ ถูกทำร้ายร่างกาย บอกว่ารับไม่ ได้จริงๆกับเรื่องที่เกิดขึ้น อ่าซึ่งวันวัน นี้จริงๆเป็นบางครั้งที่เรา
โดยเฉพาะการที่คุณแอบอ้างว่าตัวเองป่วย
ตั้งข้อสังเกตว่าเฮ้ยถ้า คุณป่วยมีอาการ จิตประสาทจริงตอนที่เขาออกมาเปิดเผย ว่าป่วย ตอนนั้น คิด

และที่บอกว่าคุณสำนึกผิดกับสิ่งที่ทำไปเนี่ยนะคะ
น้าของคุณที่เป็นทหารเนี่ยเขาบอกเขาไม่เชื่อ
ถามหน่อยเขาเจ็บขนาดนี้คุณเคยดูดำดูดีเขาป่ะ
คุณไม่เคยพาเขาไปรักษาเลยคุณไม่เคยทำแผลให้เขาด้วย

เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมจริงเรื่องนี้ตามต่อนะ

โอ้โห จะไปกันใหญ่แล้วนะฮะ